ขนมในพิธีทำขวัญนาคสำหรับการบวชของคนไทยเชื้อสายมอญนี้มีความสำคัญเพราะหมอทำขวัญจะใช้ขนมแป้งปั้นให้เป็นเครื่องประดับเช่นสร้อย แหวน กำไล ประกอบพิธีกรรมด้วย
โดยหลังจากที่หมอทำขวัญกล่าวจบบททำขวัญแต่ละบทก็จะทอดแหวนซึ่งมีกิริยาเหมือนกับการตกเบ็ดคือการนำแหวนผูกด้วยสายสิญจน์ไว้ส่วนปลายและทอดให้นาคจับไว้
ขณะเดียวกันก็สอนนาคเป็นคติความเชื่อถึงการปลงใจออกบวชและสละสมบัติทั้งหมด แล้วจึงประพรมน้ำมนต์
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน